ชมมาเรียนรู้แนวคิดหลักคิดของผู้บริหารที่มีชื่อเสียง
เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตของคุณผู้ชมนะครับ
คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงธุรกิจผงชุรสที่อยู่คู่ครัวไทยมานานกว่า หกสิบ ปี
คงจะไม่มีใครไม่รู้จักไทยชุรสตราชดานะครับ
ณวันนี้มาถึงมือของทายาทรุ่นที่๓
เขาบอกว่าหลักการสำคัญในการบริหารงานคือสินค้าต้องปลอดภัย
มีคุณภาพแล้วก็ต้องน่าเชื่อถือครับ
เพราะว่าต้องแข่งกับตลาดต้องแข่งกันกับพฤติกรรมของผู้บริโภค
ที่ตอนนี้ต้องยอมรับว่าเปลี่ยนแปลงไปมากครับ
แล้วก็เป็นกระแสของการรักสุขภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้น
แต่ว่าณวันนี้เขาจะอยู่อย่างไรต้องมีการปรับเปลี่ยนอย่างไร

ติดตามพร้อมกันในถอดสูตรกับคุณพีรวัตร อัธนาคครับ ไทยชูรสตราชดา ปรุงอาหารให้อร่อยแบบไทยๆ Very sad. อร่อยแบบไทยๆ ประโยคนี้ทำให้ใครๆก็รู้จักไทยชูรสตราชดา ผงชูรสที่อยู่คู่กับคนไทยมานานกว่า ห้าสิบแปด ปี ธุรกิจไทยชูรสตราชดา เริ่มบุกเบิกในปี
มองเห็นโอกาสจากธุรกิจผงชูรส
แม้ต้องแข่งขันกับบริษัทข้ามชาติ
แต่การชูเอกลักษณ์ว่าเป็นสินค้าของคนไทย

ทำให้สินค้าของไทยชูรสเป็นที่จดจำ
และเข้าไปอยู่ในครัวของผู้บริโภคจำนวนมาก

ที่ถูกผลิตออกมาสร้างความจดจำอย่างต่อเนื่อง

อยู่ในยุคการบริหารงานของทายาทรุ่นที่ สาม

ครูที่มีอายุอย่างครอบครัวสสธิกุลอย่างของเราเนี่ย
เราเองมองว่าถ้าเราจะสามารถที่จะส่งไม้
จาก generation ของผมต่อไปให้ลูกผมต่อไปให้ลูกของเขาเนี่ย
มันจะต้องมีกระบวนการภายในยกตัวอย่างอย่างเช่น
ถ้าเราเป็นเจ้าของทีมฟุตบอล
สมมติครอบครัวของผมเนี่ยเป็นเจ้าของทีมฟุตบอล
จำเป็นไหมที่เราจะต้องลงไปเตะ บอลเอง
หรือเราจะหาโค้ชเก่งๆนะครับ
แล้วก็พยายามที่ให้โค้ชไปหาผู้เล่นเก่งๆ
มาช่วยเราคล้ายๆกันบริหารธุรกิจเนี่ย
เราเข้ามาในยุคที่ว่าเราสามารถที่จะมอง
มองว่าการบริหารคนเนี่ยเราต้องมีกระบวนการ

ทั้งสองตัวเนี่ยมันจะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยอยู่รอด

นอกจากต้องแข่งขันกับบริษัทข้ามชาติแล้ว
ยังต้องแข่งขันกับเทรนด์การรักสุขภาพ
อย่างอาหารคลีนที่มาแรงในปัจจุบัน
เพราะหลายคนอาจกังวลว่าหากรับประทานผงชูรสไปมากๆ
จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
และนี่อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้วันหนึ่งธุรกิจผงชูรส

ถ้าคุยกับในเชิงของ วิทยาศาสตร์ ทางอาหารเนี่ย

ต่อให้มนุษย์เนี่ย ไปถึงยุคที่สามารถเดินทางไปถึงดาวอังคารได้
ผลิตภัณฑ์อาหารที่ได้ไปแน่นอนคือผงชูรส
เพราะว่าผงชูรส เป็นสิ่งซึ่งจะทำให้มนุษย์เนี่ยยังสามารถ ทานอาหารอย่างอร่อย

กองทัพเหมือนเขาเรียกว่าเดินด้วยท้อง อาหารต้องอร่อย
แล้วการที่จะทำให้อาหารอร่อยเนี่ยผงชูรสเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบที่สำคัญที่สุด
แล้วมันเบา มันสามารถขนถ่าย
เอาไปในการเดินทางในการทำ อาหารที่เอาไปปรุง
เอาไปเป็นส่วนประกอบเนี่ยง่ายมาก
ว่าผงชูรสเนี่ยจริงๆก็คือโปรตีนแบบหนึ่ง
มันปลอดภัยมากมายมหาศาลสามารถวันหนึ่งเนี่ยกินเท่าไหร่ก็ไม่หมด
เพราะฉะนั้นผงชูรสจะอยู่ต่อกับมนุษยชาติไปเรื่อยๆ
ด้วยการเติบโตของตัวเลขร้อยละสี่ต่อปี
และปีนี้ก็เตรียมขยายการผลิตลงทุนเครื่องจักร
พร้อมมองหาลู่ทางใหม่เพิ่มเติมความแข็งแรงให้กับสินค้า

ด้วยการแบ่งเวลาเพื่อทำงานอาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึง
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ไตรเทพจะอาสาพร้อมช่วยอยู่เสมอ
ถ้าเราจะทำอะไรในยามว่างเนี่ยมันน่าจะทำให้เรามีความสุขด้วย
นะครับ การให้มันมีหลายวิธี
การให้ผมที่ตอนนี้ผมมาถึงในชีวิตเนี่ยอยากให้คืนต่อสังคม
เราให้คนที่เราไม่รู้จักนะครับ

คือหลักการสร้างความสุขแบบง่าย
เวลาเราเห็นคนเขาตกทุกข์ได้ยาก แล้วเราสามารถที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ให้ความเดือดร้อนของเขาเนี่ยน้อยลงนะครับ

ตัวผมเองเนี่ยผมมองว่าไม่ว่าเราจะทำงาน
ไม่ว่าเราจะหาเงินได้เยอะมากน้อยแค่ไหนก็ตามเนี่ยนะฮะ

มันจะสามารถทำให้มันเกิดการสมดุลนะฮะกับรายได้
จากตัวนั้นเองเนี่ยพอมันรู้จักพอเพียง
มันรู้จักให้นะฮะมันจะมีความสุขมากขึ้น พีรวัตร อัธนาค รายงาน